สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซันนี่หรือสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเดินฉีกยิ้มให้นักข่าวรุมแย่งถ่ายรูป
ก่อนเปิดใช้ควิกวินหรือนโยบายเร่งด่วนที่สถานีกลางบางซื่อกับโปรเจกต์ลดราคาค่ารถไฟฟ้าเหลือ ยี่สิบ บาทตลอดสาย
โดยมีสองสายแรกเป็นหนูทดลองคือสายสีแดงและสีม่วง เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองมาครบ สามสิบ รอบ
โปรเจกต์นี้เกิดอะไรขึ้นทำไมสามารถราชพลสิทธิ์ผู้ชำนาญการด้านโครงการและแผนแม่บทระบบขนส่งมวลชนและท่าอากาศยาน
ถึงขั้นตั้งคำถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้
เพราะหลังใช้นโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดสายพบว่ารถไฟฟ้าสองสายนี้มีรายได้เฉลี่ยวันละ หนึ่งล้านสามแสนบาท
โดยแบ่งเป็นรายได้สายสีแดง ห้าแสน บาท สายสีม่วง แปดแสน บาท ลดลงจากเดิมวันละ ห้าแสน บาท
ขณะที่มีรายจ่ายเป็นค่าจ้างเดินรถทั้งสองสายเฉลี่ยวันละ แปดล้านเจ็ดแสนบาท
เมื่อบวกลบคูณหารแล้วทำให้ขาดทุนวันละเจ็ดล้านสี่แสนบาท
หากตัวเลขขาดทุนอยู่ที่วันละเจ็ดล้านสี่แสนบาทตีเป็นตัวเลขกลมสามสิบวัน
จะเป็นเงินขาดทุน สองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท และเมื่อดูในส่วนของจำนวนผู้โดยสารพบว่า
ทั้งสองสายมีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คน
หากผู้โดยสารเดินทางวันละสองเที่ยวต่อคนก็จะคิดเป็นจำนวนคนได้วันละ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนต่อสาย
โดยสายสีแดงมี หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบสี่ คน สายสีม่วง สามหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คน
เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นจึงมีคำถามไปถึงสุริยะว่า
จะไปต่อหรือพอแค่นี้พอระยะเวลาสามสิบวันก็น่าจะประเมินได้แล้วว่า
ผลที่ได้เป็นที่น่าพอใจหรือไม่ รายได้ที่ลดลงคุ้มกับปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นหรือไม่
หากมองในด้านดีผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่หมื่นหกพัน คนต่อวัน
นั่นหมายถึงรถยนต์ส่วนบุคคลอาจจะหายไปจากถนนครึ่งแสนคัน หากคิดค่าน้ำมันเฉลี่ยที่คันละ สามร้อย บาทต่อวัน
ก็จะเป็นเงินถึง สิบสาม ล้านบาทต่อวันที่สามารถเซฟได้ แถมยังช่วยบรรเทาการจราจรติดขัดและสามารถลดมลภาวะทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
ได้อย่างเสียอย่างประโยคนี้เป็นจริงมาแต่ไหนแต่ไรไม่มีอะไรที่ได้มาทุกอย่างโดยไม่เสียอะไรไป
โครงการลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าก็เหมือนกันซึ่งคำถามและคำตอบของกรณีนี้มีไม่มาก
ขึ้นอยู่กับว่าเจ้ากระทรวงจะเลือกแบบไหนระหว่างผลประโยชน์ของรัฐผลประโยชน์ของนายทุน
หรือผลประโยชน์ของประชาชน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน